เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมช่วงสิบโมงนะคะ
เป็นเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่ตลาดเมืองภูเก็ต
พ่อค้ากุ้งกราดยิงพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดเดียวกัน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในช่วงเกิดเหตุ
และเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตสองศพอะค่ะบาดเจ็บอีกสามราย
หลังจากก่อเหตุขับรถหลบหนีไปค่ะ
เจ็ดแปดเก้า ตำรวจใช้เวลาสามวัน
จนมุมที่หาดใหญ่ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อวนายมณีนบหมีทองหรือบังนีอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนที่ใช้อาวุธปืนยิงพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเกษตรเทศบาลนครภูเก็ต
ผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกสามราย
ทั้งหมดนี่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุบังนีทะเลาะวิวาสกับกลุ่มผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
เรื่องการแย่งลูกค้าค่ะหลังก่อเหตุหลบหนีไปค่ะ
จนกระทั่งหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจภูทรสงขลาไปควบคุมตัวได้ที่อำเภอหัดใหญ่
ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสอบถามถึงสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้
ผู้ต้องหาเขาก็บอกค่ะบอกว่าที่ผ่านมา
ตนเองกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมีปัญหากันมานานหกปี
ยืนยันนะคะไม่ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

ปีต้นหนาว ผมลบไปนับหนึ่งถึงพันจากที่บ้านไม่รู้เป็นเป็นรอยแล้วผู้ว่า กับพวกนี้มันหนักเลง เล่งหนักเลง

รื่องอะไรกันบ้าง ครับยังเขาเลยมาเจอว่าผม ไม่เคยยุ่งผมผมก็ใกล้ของผม หลาห้อง

ผมก็ไม่รู้ถ้าว่าเขายกขึ้นมาได้ผมมันเขาไม่น่าก็ตรวจผม ครับ

เอาส่วนทางคดีล่าสุดนะคะตีสามครึ่งวันนี้ค่ะ
ตำรวจสืบสวนสพเมืองภูเก็ต
ควบคุมตัวผู้ต้องหาจากสงขลามาภูเก็ตเรียบร้อยนะคะ
และช่วงเช้านางกันนิกาเทพนรงญาติของผู้เสียชีวิต

บอกว่าอยากจะมาพูดคุยกับผู้ต้องหา

ทำไมต้องทำร้ายครอบครัวตัวเองถึงขนาดนี้
เพราะถ้าแค่ทะเลาะกันไม่น่าจะก่อเหตุรุนแรง

ส่วนที่ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่ใช่เลวร้ายบางทีเป็นคนดี แต่พี่ติ๋มอยากรู้ว่าเพราะอะไร แต่ว่าพี่ติ๋มอยากคุยกับบางนี่มากๆเลย ว่าข้อข้อรองไว้บางเนี้ยเปิดเผยกับพี่ติ๋มมาเถอะว่าพูดความจริงมาว่าที่

ไหม อ่าป้าติ๋มรู้สึกยังไงบ้างคะ ป้าติ๋มรู้สึกยังไงเหรอ
ซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บตอนเช้าไปที่สถานีตำรวจ

จะไปรับศพผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาล
เพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแสนศุกร์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ระบุว่าตอนนี้ตำรวจเองอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ก่อเหตุ
เพิ่มเติมถึงพฤติกรรมการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
พร้อมต้องตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
แล้ววันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวสิบโมงที่สพเมืองภูเก็ต
ส่วนเรื่องการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ขึ้นอยู่กับผู้ต้องหาและครอบครัว
ว่าจะยินยอมในการทำแผนหรือไม่
เพราะว่าถ้าพาไปทำแผนจริงไปกลางตลาดนะคะ
ไปแล้วก็ต้องมีญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอยู่ด้วย
รวมถึงเพื่อนของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ